บอกว่าเอ๊ะทำไมทำไมทำไมไม่บอกตั้งแต่ตอนแรกแล้ว
เตงเตงรู้ป่ะเขาบอกว่าถ้าเกิดสมมติว่ากินสายไหมแล้วไม่กินแป้งด้วยอะฟันจะเหยินนะ

ทำไมต้องแกล้งแบบนี้

เนี่ยกินไปแล้วฟันเหยินเลย
ก็กินมาตั้งแต่เด็กไงเราถึงเป็นอย่างนี้
ทำไมไม่บอกแต่หนุ่ม
ก็ถูกคือหลายคนเป็นอย่างนี้

คือกินขนมสายไหมแล้วเราก็ขี้เกียจอะ

แล้วก็แทะแทะสายไหมเล่น

ใครที่แทะสายไหมเล่นโดยไม่ห่อแป้ง

บอกตอนนี้มันไม่ทันแล้วแล้วถ้ากินแป้งตอนนี้จะจะดีขึ้นไหม

เอาแต่อย่างนี้อย่างนี้แซวเล่นนะเรื่องฟันยงฟันเหยิน

ผู้หญิงมักจะชอบกินอะไรให้มันพอดีกัน
แต่ว่าผู้ชายเขาจะชอบแห่อย่างนี้แหละ
ขออนุญาตขอบคุณคลิปเขาหน่อยแล้วกันนะฮะ